ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะครับ
เพราะว่าถูกทำร้ายจนบาดเจ็บไปแจ้งความแล้ว

เพราะว่าคนที่ทำร้ายเนี่ยเป็นตำรวจนะฮะแล้วก็ข่มขู่เอาไว้
หญิงสาวคนนี้เธอเคยเป็นแอร์โฮสเตจนะครับแล้วก็แต่งงานกับสามีนะฮะ
ก็มีลูกด้วยกันนะครับก็ไปอยู่บ้านของแม่สามีนะครับ
บ้านอยู่ที่ชนบุรีนะครับในพื้นที่ของปั๊มน้ำมัน
คุณแม่สามีมีปั๊มน้ำมัน ในบ้านเนี่ยนอกจากแม่ของสามีแล้วก็มีตัวเธอกับสามีแน่ๆอยู่แล้ว
สามีเป็นลูกชายคนเล็กนะฮะส่วนพี่สาวของสามีก็อยู่ด้วย
พี่สาวของสามีก็มีสามีก็จะเป็นพี่เขยของสามีนะครับ
ก็อยู่กันอย่างเนี้ยนะครับแต่ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นคืออย่างนี้ครับ
เธอบอกเธออยู่มาสี่ปีนะครับสี่ปีที่ผ่านมาในบ้านพักแถวปั๊มน้ำมันที่ตำบลไร่หลักทอง
มันมีปัญหาเกิดขึ้นก็คือช่วงค่ำของวันที่สามกันยายนที่ผ่านมานะฮะ
เธอเลี้ยงสุนัขเป็นสุนัขพันธุ์ตัวเล็กนะครับ
เธอก็จะพามันไปอึไปฉี่แถวจุดที่เป็นโซนหน้าบ้าน
ซึ่งคุณแม่สามีที่เป็นเจ้าของบ้านก็อนุญาตบอกว่าให้เธอเนี่ยเอาไปอึไปฉี่อะไรตรงนั้นได้
แล้วก็เก็บให้เรียบร้อยคืนวันนั้นเธอก็พาสุนัขของเธอเนี่ยไปฉี่อยู่
แต่ถูกพี่สาวของสามีตะโกนว่า มันก็เลยมีการตะโกนตอบกลับไปนะฮะ
มีการขึ้นเสียงกันแล้วเธอบอกทีนี้เธอถูกทำร้ายเลยนะครับแค่พี่สาวสามีมาทำร้ายไม่พอ
พี่เขยของสามีที่เป็นตำรวจเนี่ยยังมาทำด้วย นี่จนเธอบาดเจ็บแล้วยังข่มขู่เอาไว้
อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดแถวบ้านแถวปั๊มนะฮะมันไม่เห็นภาพแต่มันจะได้ยินเสียง
แต่ดูที่เธอโพสต์อีกนิดหนึ่งก่อนนะฮะเป็นรูปใบหน้านะคุณกิฟต์นะฮะอายุสามสิบปีนะครับ
ใบหน้าฟกช้ำตรงนี้บอกช่วยด้วยค่ะเมื่อคืนนี้ถูกตำรวจยศพันธมตรี
เตะแล้วก็ต่อยเข้าใบหน้ากระทืบท้องถีบหลังกระชากหัวขู่ฆ่า
บอกให้ระวังตัวให้ดี ตอนนี้ระแวงแล้วก็เจ็บมาก
กลัวไม่ได้รับความเป็นธรรมแต่ตามรายงานบอกว่าตำรวจนี่เป็นพันธุ์ตำรวจเอกนะ
อยู่แถวกรุงเทพนะครับทุกผู้ชมครับเนี่ยฮะเธอก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะครับ
เธอก็ยังโพสต์รูปผมของเธอเส้นผมนี่นะฮะนอกจากใบหน้าฟกช้ำ
คือ ผมหลุดขนาดนี้เพราะว่าเธอบอกคอเคล็ดอะถูกกระชากจนคอเคล็ดนะฮะ
ตอนนั้นผู้จัดการปั๊มเนี่ยเห็นเหตุการณ์พยายามเข้ามาช่วยห้าม
โดนลูกหลงไปด้วยเจอปลารองเท้าใส่หน้านี่คุณกิฟต์บอกเอาไว้นะครับ
แล้ว สามีของพี่สาวเนี่ยนะ บอกให้ระวังตัวให้ดี

แล้วเขาสามารถพลิกคดีเนี่ยจากร้ายให้เป็นดีได้เขาไม่กลัว
ความจริงในบ้านเธอก็เป็นสะพ้ายส่วนตำรวจนี่เขาเป็นเขย อ่านี่นะฮะ
ล่าสุดนะฮะเธอก็เอาหลักฐานทั้งทั้งหมดเนี่ยนะครับไปแจ้งความที่สพพนัฐนิคมนะครับ
แล้วก็มาร้องผ่านสื่อด้วยขอความเป็นธรรมเพราะว่าคู่กรณีที่เป็นตำรวจเนี่ยคนที่เป็นพี่เขยของสา
เขาสามารถทำผิดให้เป็นถูกได้ แล้วเธอก็เอาคลิปวิดีโอ ที่เป็นกล้องวงจรปิดที่บันทึกเสียงเอาไว้ ตอนเธอถูกข่มขู่เนี่ยเอามาให้สื่อมวลชนได้ฟังด้วยนะฮะ ระวังตัวไว้นะ ระวังตัวไว้ ระวังตัวไว้ มึงหลบ มึงไปไหนมึงระวังตัวไว้นะ นี่
บอกไปไหนให้ระวังตัวไว้ตอนเธอบอกเธอจะไปแจ้งความนะครับ
มีคลิปหนึ่งเธอบอกเป็นตอนที่เธอถูกพี่สาวของสา
มีเนี่ยด่าทอ แล้วท้าให้ไปเจอที่โรงพัก
ซึ่งในคลิปเนี่ยยังได้ยินเสียงพี่สาว สั่งให้แม่ของสามีที่เป็นแม่แท้ๆนั่นแหละนะฮะ
บอกให้หยุดแล้วก็อย่ามายุ่งกับเรื่องที่เธอเนี่ยกำลังถูกกระทำอยู่
นี่ฮะเธอบอกโอ้โหทั้งผัวทั้งเมียมารุมตบเธอ
แล้วหาว่าเธอเนี่ยไปหลอกน้องชายเขา
คุณผู้ชมครับวันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตรนะฮะน้องเลิฟนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรา ก็เลยไปหาคุณกิฟต์นะฮะ
หลังจากเห็นเธอโพสต์ขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชน
กิฟต์เนี่ยบอกว่าปมเหตุเรื่องนี้ก็เนื่องจาก
พี่สาวสามีกับพี่เขยของสามี
ไม่พอใจเรื่องการเลี้ยงสุนัขของเธอ
แล้วคืนวันนั้นเนี่ยสุนัขเธอเนี่ยมันไปขับถ่ายอยู่หน้าบ้าน
มันก็คือจุดเดิมที่หมาของเธอเนี่ยไปอึไปฉี่อยู่เป็นประจำอะ ค่ะ อ่านี่ที่บ้านนะฮะจะอยู่กันแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เธอบอกนี่นะ แล้วทีนี้เนี่ย เธอบอกก็ที่บ้านเนี่ยเป็นเป็นบ้านแม่ แม่มีลูกสาวกับ
ลูกชายแล้วเธอเนี่ยเป็นลูกสะพ้ายนะส่วนตำรวจคนนั้นเป็นลูกเขย มันไม่ใช่
บ้านของพี่สาวไง จะมาห้ามเธออย่างนู้นอย่างนี้ได้ยังไง แม่สามีเป็น
เจ้าของปั๊มบ้านอยู่ในพื้นที่ปั๊มนะครับพอพี่สาวของสามีไม่พอใจ
ก็มาทำร้ายเธอเห็นเธอเถียงตอนที่ว่ามาห้ามไม่ให้อย่าเอาหมามาฉี่
แถวนี้นะนี่ฮะเธอก็เถียงกลับอย่างเงี้เธอถูกกระชากผมเธอก็สู้กลับพี่เขย
ที่เป็นตำรวจเข้ามากระชากผมเลยอีกจนเธอล้มลงแล้วมาต่อยเข้าเบ้า
ตาเธอเตะเสยหน้าเธออีกอันนี้เธอบอกว่าอย่างนี้นะ แต่ในคลิปวงจรปิด
ผมหลุดอะไรอย่างเงี้นะฮะเธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยถูกต่อยถูกเตะเข้าไป
สามีเธอก็พยายามเข้ามาช่วยมาดึงมารั้งพี่เขยก็ถูกลูกหลงเจ็บตัวไปด้วยอีก
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันก็แค่หมาอึหมาฉี่มันต้องขนาดนี้เหรอ
คุณกิฟต์บอกถ้าเอาจริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นปัญหามาตลอดสี่ปีที่ผ่านมาที่เธอเข้ามาอยู่ที่บ้าน

มาอยู่บ้านแม่ผัวเนี่ยฮะก็อยู่กับครอบครัวของพี่สาวของสามีด้วยเนี่ยเธอก็พยายามอดทน
พยายามยอมพี่สาวสามีกับพี่เขยมาโดยตลอด ปมเหตุลึกเนี่ยเธอเชื่อว่า
พี่สาวของสามีคงไม่พอใจ ที่ แม่สามีเนี่ยตัดสินใจยกปั๊มน้ำมันให้สามีของเธอคือให้น้องชาย
อยู่แล้วค่ะเพราะว่าคุณแม่ก็
แจ้งตลอดว่าคือที่ด้านหน้าเขาได้ไปแล้ว บ้านเนี่ยจะต้องเหลือคือที่จริงอะค่ะประเด็นก็คือ
ในเดือนนี้เร็วนี้แฟนกำลังจะเซ็นเข้า

ออกมาอยู่นอกนอกบ้านได้แล้ว มันก็ ไม่แปลกที่จะไม่ให้เข้าไปอีกเลย
หนูหนูแฟนก็คิดแบบนั้นคุณแม่คุณแม่เขาก็มาพูดคุยแบบเราจะเอา
ยังไงกันดีมันมันออกมาเวนี้อะไรอย่างเงี้ย
ขณะเดียวกันนะฮะสามีของกิฟต์นะครับยอมรับว่าตัวเขากับพี่สาวก็ ไม่ลงรอยกันจริง ค่ะ
คือทางฝั่งของสามีคุณกิฟต์บอกว่าพี่สาวแหละเชื่อแต่พี่เขย
แต่เมื่อกี้ในกล้องวงจรปิดพี่สาวก็บอก คุณกิฟต์นี่ก็มาหลอกน้องชายเขา
ท่านผู้ชมครับส่วนตัวของ สามีคุณกิฟต์เนี่ยมองว่า เหตุการณ์นี้ ไม่ว่าจะยังไง ก็แล้วแต่ คือหนังประกอบเนี่ย ก็ตัด กกต ตัด ตัด ได้
พี่สาวกับพี่เขยของเขาทำเกินกว่าเหตุถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน
แล้วก็อวดอ้างยศตำแหน่งที่เป็นตำรวจเนี่ยมาข่มขู่ภรรยาของเขาด้วยก็เลยต้องแจ้งความกัน
ส่วนคุณแม่นะครับ ตอนนี้เนี่ย ทางสามีคุณกิฟต์บอกแม่นี่เครียดหนักนะแต่แม่ก็เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นดี
ขณะเดียวกันทางฝั่งพี่สาวกับพี่เขยที่เป็นตำรวจ ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรนะฮะ
เราก็พยายามติดต่อนะครับทุกผู้ชมครับ ถ้าจะชี้แจ้งอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะฮะ
ส่วนทางตำรวจบอกว่าก็ไม่ใช่แค่ฝั่งของคุณกิฟต์ที่มาแจ้งความนะ อีกฝั่งหนึ่งคือพี่สาวกับพี่เขยเขาก็มาแจ้งความเหมือนกัน
ตอนนี้ก็กำลังพยายามรวบรวมพยานหลักฐานต่างอยู่นะครับเดี๋ยวคงต้องเรียกมาเจรจาพูดคุยแล้วก็สอบปากคำกัน